โอ้โหนี่อินเดียนาโจรเป็นอินเดียนาติเลยนะ โอ้โหยิ่งใหญ่
เหลือเกินเพลงมาเนี่ยคือพอได้เรารับอนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า
และพันธุ์นะคะติค่ะกิติศักดิราชัยเจริญสุข
นักข่าวของเราพร้อมทีมงานก็ไปที่อุทยานแห่งชาติ
อยขุนตานที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนตั้งแต่แปดโมงเช้า
ไปเจอกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยขุนตานนะคะ
นายนับประวัญชัยกุลชัตถานนท์และเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็วางแผนกันเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เขาจะเดินเท้าเข้าไปสำรวจเจดีร้างเก้าองค์ เดินข้ามเขาหกลูก
ใช้เวลาสามวันสองคืนติต้องไปกับเจ้าหน้าที่นะพี่อุ๋ย
ข้ามเขาหกลูก แล้วต้องนอนค้างในป่า ระยะทางไปกลับกว่า ยี่สิบแปด กิโล
ติทำใจนิดนึงแล้วติบอกผมพร้อมมาก
ติสวมบทบาทเป็นอินเดียน่าโจรสขอเป็นอินเดียน่าติ
เหมือนในหนังผจญภัยเลยอะค่ะคือติพร้อมลุยมากคุณผู้ชมดูนะคะ
โอ้โหแต่ติแอบกระซิบมาว่าพี่มิ้วพี่อุ๋ย
ทำไมฮะผมมาอยากเป็นอินเดียนติ แต่ทำไมทุกคนเรียกผมติหน้าโจร
แฟนคลับติอย่าว่ามิ้วนะติเขาบอกแบบนี้จริงนะ
เดินไปนะคะจุดยอหนึ่งหรือจุดยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเป็นเส้นทางนักท่องเที่ยว
เข้าไปจุดยอสองระยะทางหนึ่งกิโลก็เดินสบายหน่อยเจ้าหน้าที่คุ้นชิน
แต่ติบอกติไม่ค่อยไหวขอพักเป็นระยะระยะ
ทีนี้ค่ะไปจุดยอสามระยะทางประมาณสามกิโลเส้นทางเริ่มชัน
ทีมงานเริ่มต้องพักเป็นระยะเพราะเหนื่อยจริง
พอเดินได้ต่อไปที่สารพักยสี่ระยะทางประมาณห้าร้อยเมตร
ก็ต้องเดินไปสักหกกิโลกว่านะคะชันแล้วก็รกอะค่ะ
โอ้โหลัดเลาะไปตามสันดอยหกลูกอะคุณผู้ชม
เวลาเดินก็ไม่ง่ายนะระมัดระวังมากเพราะว่าทางเดินแคบนะคะ
บางจุดคล้ายกับหน้าผาผ่านป่าต้นไม้เถาวัน
ติก็ต้องเดินลุยข้ามไป ไปจนถึงจุดที่เจ้าหน้าที่เตรียมเอาไว้
เป็นจุดหยุดพักตอนเย็นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
รวมระยะทางเดินเท้าเข้าไป สิบกิโล
ใช้เวลาสิบชั่วโมงนี่
ส่วนจะกินยังไงจะนอนยังไงในป่า
เจ้าหน้าที่ไปถึงพาติไปดูทำเลค่ะ
แล้วก็ต้องนี่นี่ดูทำเลผูกเปรย์กลางเต็นท์
บางส่วนก็แยกไปเตรียมหาอาหาร
ต้องใช้น้ำจากลำทานในพื้นที่มากรอง

นี่แกงหยวกกล้วยค่ะ เอาล้างหยวกก่อน
มีหมูป่ามีน้ำพริก มีแคปหมูกินกับข้าวเหนียวนะคะ โอ้โหดูสิ
วิธีนี่ค่ะกลองน้ำอะไรแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โห ก็กินกันแบบสบายง่ายนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะว่าใครเหนื่อยสุด
หิวสุดกินกลางป่านี่โอ้โห
นี่ดูตินะคะสังเกตตินะคะ

เดินสิบสิบชั่วโมงอะพี่อุ๋ย

คือเหนื่อยทั้งวันจริงค่ะกว่าจะไปถึงจุดพักตรงนี้นะคะ

อากาศเย็นต่ำกว่าสิบห้าองศาเซลเซียส

ไม่ต้องถามนะคะว่าอาบน้ำไหมนะคะพี่อุ๋ย

ก็มีเสียงนกเสียงสัตว์ป่าร้องตลอด
ก็ไม่มีใครกล้าทักเวลามีเสียงอะไร

อ๋อเหรอไม่หลับไม่นอนนี่ลุกมา
ติมาขออยู่ใกล้กองไฟ
ติบอกไม่ไหวหนาวจริง
คุณผู้ชมถามว่าทำไมต้องส่งติไปลำบาก

ติบอกขอนอนเก็บแรงคืนนึง
เดี๋ยวจะเดินเท้าพาคุณผู้ชมไปชมความงามขององค์เจดีโบราณต่อในวันพรุ่งนี้

มีเรื่องลี้ลับอะไรเกิดขึ้นไหม

โอ้โหไปป่าไปอะไรแบบนี้มันต้องมีต้องมีเรื่องเล่านะ

เดี๋ยวรอติมาเล่าให้ฟังต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ

ติเขาจะมีเรื่องเล่าเขายังไม่นอนเลยเนี่ย
หนาวมากขอแบบผิงไฟ